มาติดตามเช้าสดใสก่อนที่จะไปดูความสนของลิงสแหมมาดูเรื่องของโลมากันก่อน
นี่เราเป็นช่วงสัตว์โลกน่ารักใช่ไหมคะ
เพราะว่าตอนนี้มีการพบโลมาอยู่ใกล้เกาะภูเก็ต
นักท่องเที่ยวก็ตกใจนะตกออกตกใจว่าเขามาจากไหนยังไง
แต่ว่านักอนุรักษ์โดยศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลก็เตือนนะครับว่า
เรือประมงอย่าไปเข้าใกล้ฝูงโลมาปากขวดกว่า ยี่สิบ ตัวนะครับ
เพราะว่าเขาเข้ามาหากินใกล้กับเกาะไม้ท่อนจังหวัดภูเก็ต
ก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะหนีไปอีก

โอ้โหดูคุณภาพนี้สวยมากนะ
เกาะไม้ท่อนเพิ่งจะเปิดไงคุณว่าเป็นเกาะส่วนตัวของตระกูลฮิรันพฤกษ์
เปิดมาเกาะไม้ท่อนนี่สวยมากนะ

ความสวยที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีนี่แหละ

ซึ่งแสดงถึงระบบนิเวศที่งดงามนะครับ

ตัวกำลังว่ายหากินและวนเวียนอยู่บริเวณเกาะไม้ท่อนตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
ที่นายก้องเกียรติกิติวัฒนาวงศ์สัตวแพทย์หัวหน้ากลุ่ม
กลุ่มสัตว์ทะเลหายากสถาบันวิจัย
และพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามัน

ซึ่งถ่ายไว้เมื่อวันจันทร์และวันอังคารที่ผ่านมานี้เองนะครับ
หลังจากที่ได้ออกติดตามฝูงโลมามากับเจ้าหน้าที่
สำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ หก

เบื้องต้นจากการทราบข้อมูลเรื่องของการสำรวจที่เคยพบนะครับ
ฝูงโลมาที่หากินใกล้เกาะภูเก็ต
ก็คือเมื่อประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ

แล้วก็กลับมาพบอีกครั้งในครั้งนี้
ซึ่งก็น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่หากินอยู่บริเวณเกาะไข่จังหวัดพังงา
แต่เนื่องจากการท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว

เขาจึงย้ายมายังเกาะไม้ท่อนที่ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ
ด้านของผู้มนุยการส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลนะครับ

ฝากถึงผู้ประกอบการเรือท่องเที่ยวชาวประมง
บอกว่าไม่ควรเข้าไปชมอย่างใกล้ชิด

ก็แห่พานักท่องเที่ยวไปชมใกล้ไม่ได้
มีระยะห่างที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน
เช่นเข้าไปใกล้เกินระยะ ห้าร้อย เมตร
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบติดตาม
อย่างสม่ำเสมอและอย่างใกล้ชิดด้วย
เพราะมันเป็นภาพที่งดงามทางธรรมชาติจริงนะครับ
คือเราเห็นแบบนี้เรามองว่าสวยเราก็อยากไปเที่ยว
ไปเที่ยวก็ไปให้ได้เห็นแบบนี้อย่าไป
และทำให้สิ่งเหล่านี้หายไป

ภาคใต้นี่เขาก็ไล่ปิดเกาะกันหลายเกาะแล้วเหมือนกัน

แล้วก็เรื่องของระบบนิเวศก็ดีพังไปเยอะเลย
การอนุรักษ์นะฮะเราต้องฟื้นฟูกลับมาอีกครั้งนะฮะ